แต่คนโสดอาจนั่งร้องไห้เลยก็ได้นะ
เออใจเย็นๆ
โอ้ยพอแล้วเออคู่โตกับคู่ไบร์ทค่ะรักที่สดใสเป็นยังไงไปติดตามกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
จอ เติมความรักหยอดความหวานให้กันตลอดตลอด
สำหรับคู่ของโตไบรท์หลังแต่งงานก็ไม่แผ่วจ้ะ
หลายคนแซวนึกว่าเพิ่งจีบกันใหม่
ล่าสุดสามีแอบงอนละภรรยาเล่นแต่โทรศัพท์
คิดค่าปรับเป็นอะไรนะให้ภาพเล่าเรื่องจ้า
คนโสดตายเรียบ พี่โตกร้าวใจมากค่ะยังกับพระเอกเกาหลี
ไม่รู้จะเขินท่าไหนดีม้วนเป็นเลขสี่แล้วพี่จ๋า
ใช่สิเติมเน็ตมาดูคนเขารักกันฉันไม่ยอม
ฉันจะแจ้งเรื่องนี้ต้องถึงหูพี่ยุทธ